คดีน้องแอปเปิลซึ่งก็กลายเป็นประเด็นที่ทุกคนจับตามองกันอีกครั้ง
เนื่องจากว่าหลายคนก็สงสัยว่าตกลงแล้วเนี่ย
ใครกันแน่ที่เป็นคนร้าย ใครกันแน่ที่เป็นคนทำร้ายน้องแอปเปิลนะครับ
ถ้าย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีคนร้ายแทงน้องแอปเปิลสิบเจ็ด แผล
จนกระทั่งเสียชีวิตแต่ว่าคดีนั้นก็ยังคงคืบหน้าไปอย่างต่อเนื่อง
แต่แค่ว่าคำถามสำคัญคือคนที่ทำเนี่ยที่จับมาเนี่ย
ขณะนี้อยู่ในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยถูกตัวหรือเปล่าหรือเป็นแพ้อีกนะครับ
นี่คือภาพวงจรปิดนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
อย่างที่บอกเอาไว้คือ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด น้องแอปเปิลหรือนางสาวอรวีสำเภาทอง
นักเรียนชั้นม หก ครับโรงเรียนสตรีระนอง ถูกคนร้ายใช้มีดแทงถึง สิบเจ็ด แผลนะครับ
จนเสียชีวิต เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ซอยสำนักสงฆ์สะพานปลาอำเภอเมืองระนอง
ต่อมาตำรวจนั้นจับกลุ่มคนร้ายได้สี่คนเป็นชาวพม่าทั้งหมด
ซึ่งก็อ้างว่าที่ทำไปเนี่ยเพราะว่าโกรธแค้น
เนื่องจากว่าไปพูดแซวน้องแอปเปิลแล้วก็ถูกน้องแอปเปิลเนี่ย
ตวาดกลับตำหนิกลับมานะครับต่อว่ากลับมาก็เลยกระทำการแบบนี้
เมื่อสักครู่นี้นะครับก็ได้ฟังเสียงบางช่วงบางตอนไปแล้วในถามตรงๆ
ก็โพสต์ข้อความในเชิงตั้งข้อสงสัยตั้งคำถามให้ชวนขบคิด
แล้วก็มีการแชร์หลักฐานที่รวบรวมกันมาซึ่ง เบื้องต้นเนี่ย
คาดว่าผู้ต้องหาชาวพม่าอาจจะเป็นแพ้ อย่างเช่นมีการรวบรวมภาพหลักฐาน
เป็นบทสนทนาบทพูดคุยกันระหว่างที่อ้างว่าคนร้ายมีฐานะร่ำรวย
ครอบครัวมีอิทธิพลในท้องถิ่นท้องที่ รวมไปถึงคลิปที่หลายคนอาจจะเคยได้เห็น
ได้ฟังกันก่อนหน้านี้แล้วนะครับที่บอกว่ามีเสียงหวีดเสียงร้องโหยหวนซึ่ง
อ้างว่าบันทึกเอาไว้ขณะที่เกิดเหตุฆาตกรรม เดี๋ยวลองไปฟังเสียงกันในบางช่วง

คือคลิปเสียงนี้นะครับเพจนี้อ้างว่ามีช่วงจังหวะที่เกิดเสียงของ สี่ ครั้งด้วยกัน คือ
ครั้งแรกเนี่ยเสียงร้องโหยหวนขึ้นมาอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ที่ได้ยินด้วยนะ
ครับต่อมาก็เป็นเสียงพูดที่จับใจความไม่ค่อยได้ไม่ค่อยชัด จังหวะที่สามเป็นเสียง
คนพูดว่าหนูขอโทษ แล้วก็ครั้งสุดท้ายมีคนพูดว่าพอแล้วพี่ ต่อเต่า พูดแบบนี้นะ
ซึ่งก็มีการรวบรวมรายชื่อแล้วก็จะนำไปยื่นให้กับหน่วยงานต่างๆเช่นกรมสอบสวนคดีพิเศษ
เพื่อให้เกิดการรื้อคดีขึ้นมา ล่าสุดเนี่ยมีผู้ร่วมลงชื่อแล้ว สี่พันสามร้อยหกสิบหก คน
ใกล้จะไปแตะจำนวน ห้าพัน คนตามที่ตั้งเป้าเอาไว้แล้วนะครับ
นี่ก็เป็นการไล่เรียงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าทำไมรอบนี้ถึงถูกพูดถึงอีกครั้ง
ให้คุณผู้ชมติดตามกันก่อนในช่วงแรกของข่าวค่ำครับ